พบกับเรื่องราวที่เป็นที่สุด ห้า อันดับในวงการกีฬาไทยรอบปีนี้ค่ะ
เปิดใจรองประธานสโมสรและกุนซือคนใหม่ของฉลามชลยุครีบูต
ชี้ชัดศึกแตกหักเมืองทองบุรีรำใครจะคว้าแชมป์เอฟเอครับเย็นนี้
ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด
ค่ะ

สวัสดีครับ

วันนี้กลับมาพบกันเหมือนเช่นเคยทุกวันเสาร์

หลายปีที่ผ่านมาก็ดูเอฟเคครับของอังกฤษ

ดีมไฟนัลนะคู่ชิงที่หลายคนอยากให้ชิงกัน
ถูกต้องนะครับแน่นอนทุกคนอาจจะมองว่า
เจ้าของ สี่ แชมป์ของปีนี้ก็คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นต่อก็จริงนะ
แต่ว่าจริงแล้วผมว่าหลายคนก็ไม่กล้าคาดเดาผลการขัน
ใน เกมนี้เหมือนกันว่า ถูกต้องเพราะว่าถ้าถามว่าจะมีสักทีม อะไร ก็เกิดขึ้นได้นะ อ่า
ศักยภาพใกล้เคียงกับบุรีรำหรือพอจะล้มบุรีรำได้
คือคู่ปรปักของฟุตบอลในยุคนี้
นะครับ เดี๋ยวพี่บีเตรียมข้อมูลไปแล้วแล้วก็ใครที่ไม่กล้าฟันทง

ใช่แหละครับเพราะว่าผมฟันธงทีไรก็จะมักจะหายไปสักพัก
จากวงการนะฮะ ช่วงเวลาพอดีเพราะว่ามันอาทิตย์ละครั้งไม่เป็นไร
แล้วปีใหม่ด้วยก็ขอ หายไปเที่ยวปีใหม่ ครับ

แข่งขันกันมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้ว
ซึ่งก็จะแข่งขันวันสุดท้ายวันจันนี้คือวันจันนี้จะเป็นนัดชิงชนะเลิศ
ตอนนี้แข่งไปแล้วทั้งหมดสี่เกมมีอยู่สิบคะแนน
ก็มีคะแนนอยู่เป็นอันดับที่สองนะคะลองจากเกาหลีเหนือ
คือคะแนนเท่ากันแต่ว่าประตูได้เสียหรือว่าลูกได้เสียเกาหลีเหนือดีกว่า
ซึ่งรายการนี้เป็นเกมการแข่งขันแบบพบกันหมด
ก็คือเอาที่หนึ่งและที่สองไปแข่งขันชิงกัน
ครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าชนะอินโดได้เนี่ย
ถ้าเกิดจบที่สองด้วยผลต่างประตูได้เสียที่เป็นรอง

ส่วนที่จะพบกับอินโดก็วันพรุ่งนี้นะคะ
เวลา สิบแปดนาฬิกาก็เชียร์กันด้วยเนาะ

องพันสิบห้า นัดชิงที่หลายๆคนรอคอยนะคะ
ก็แข่งขันเย็นวันนี้ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
บุรีรัมย์จะคว้าแชมป์ที่ ห้า หรือจะเป็นเมืองทองที่
ได้แชมป์แรก ในรอบ สอง ปี สาม ปีแล้วมั้ง คว้าแชมป์หลัง

นอกจากนี้ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ก็มีการแข่งขันเทนนิสหญิงค่ะ

ก็แข่งขันกันในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมถึงหนึ่งมกราคม
ก็คือข้ามปีกันไปก็มีนักเทนนิสหญิงระดับโลก

ก็สามารถไปติดตามชมติดตามเชียร์กันได้ค่ะ

ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่ได้โชว์ของรางวัลก่อน
คำถามก็ต้องเกี่ยวข้องกับเกมการแข่งขันในเย็นวันนี้
จะมีการทำประตูทั้งหมดกี่ลูก

หมาย ถึงว่ารวมหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีไหมกี่ลูก

ผม ยกเว้นกันเช่นว่าไปเตะจุดโทษอีกสามลูก อ่า

เอากันว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเต็มถ้าเล่นกันทั้งเกมเนี่ยนะ ครับ
แล้วมีประตูเกิดขึ้นเท่าไหร่

คิดว่านักเตะคนใดจะเป็นคนแรกที่ยิงประตูในเกมนี้
โอ้โหยังมีสองสเต็ปนะ
ความความยากมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ
แต่ผมคิดว่าในกระบวนที่มองเห็นเนี่ย

ที่คิดว่าน่าจะทำประตูได้
เนี่ยค่ะเสื้อเสื้อสองตัวนี้ก็เป็นของรางวัลประจำสัปดาห์นี้นะคะ
กติกาเหมือนเดิมกดไลค์กดแชร์
แล้วก็วงเล็บมาด้วยก็ได้ว่าอยากได้เสื้อของทีมอะไร
แล้วเดี๋ยวยังไงจะมาประกาศผู้โชคดีกันในสัปดาห์หน้าค่ะ

ก็จะพาไปดูเรื่องราวที่สุดในวงการกีฬาไทยรอบปีนี้
เพราะว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้
ใกล้จะสิ้นปีแล้วก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับวงการกีฬาไทยมากมายที่เกิดขึ้น
วันนี้ทีมงานก็เลยรวบรวมเรื่องที่คิดว่าที่สุดห้าอันดับมาให้ดูกัน
ก็ลองไปดูกันว่าใจตรงกันกับคุณผู้ชมหรือเปล่าค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่กำลังจะผ่านไป
ถือเป็นอีกปีที่ดีที่น่าประทับใจของวงการกีฬาในบ้านเรา
ซึ่งในวันนี้ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์ได้รวบรวมสรุป ห้า เหตุการณ์
ที่เป็นที่สุดของวงการกีฬาไทยในรอบปี
ห้าแปด มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันครับ
ที่สุดอันดับที่ ห้า บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
คือสโมสรอันดับหนึ่งในไทย
ในปี ห้าแปด นี้เหล่าขุนพลปราสาทสายฟ้าเดินหน้าเต็มสูบ

ขุนพลซ่อกราวยังต้องการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่

ซึ่งถึงแม้ว่าบทสรุปบุรีรัมยูไนเต็ดจะได้แชมป์ที่ ห้า หรือไม่
ถึงอย่างไรพวกเขาก็คือสโมสรฟุตบอลเบอร์หนึ่งของไทย

ริง ที่สุดอันดับที่สี่
ขุนพลแม่เนื้ออ่อนทีมชาติไทย

อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของวงการกีฬาไทย

ที่ได้ไปบอลโลกหญิง สองพันสิบห้า ที่แคนาดา
โดยอยู่ร่วมกลุ่มกับบรรดาทีมยักษ์ใหญ่อย่างเยอรมัน

แต่ทีมสาวไทยก็สร้างประวัติศาสตร์ให้วงการฟุตบอลไทยได้สำเร็จ
ด้วยการเอาชนะทีมชาติไอเวอรี่โค้ดได้ สาม ประตูต่อ สอง
คว้าสามแต้มส่งท้ายทวนาเมนต์ได้อย่างยอดเยี่ยม

ทีมชาติไทยเจ้าเหรียญทองสี่เกมและอาเซียนพาราเกม
ในส่วนของกีฬาระดับภูมิภาคอาเซียน
ทั้ง ซีเกม และกีฬาคนพิการอาเซียนพาราเกม
ไทยเราก็คว้าเจ้าเหรียญทองได้สำเร็จ
โดยซีเกมไทยคว้าไปถึง เก้าสิบห้า เหรียญทอง
แปดสิบสาม เหรียญเงิน หกสิบเก้า เหรียญทองแดง
ส่วนอาเซียนพาราเกมไทยก็ทวงบันลังเจ้าเหรียญทองคืนมาได้สำเร็จ
โดยคว้าไป เก้าสิบห้า เหรียญทอง เจ็ดสิบหก เหรียญเงิน เจ็ดสิบเก้า เหรียญทองแดง
ประกาศศักดาความเก่งกาดของนักกีฬาไทย
อาเซียนได้รับรู้อีกครั้ง

ถือเป็นปีทองของบอลไทยจริงกับการกลับมาเป็นเจ้าอาเซียนอีกครั้งของขุนพลทัพช้างศึก
เริ่มจากคว้าเหรียญทองสี่เกมที่สิงคโปร์
และที่สำคัญทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่ยังคงนำเป็นจ่าฝูง
พิสูจน์ให้เห็นว่าเราคือเบอร์หนึ่งอาเซียนตัวจริง
ทั้งผลงานและอันดับฟีฟ่า

คนกีฬารวมใจปั่นเพื่อแม่และพ่อ
ที่สุดของกีฬาในรอบปีนี้คือการร่วมใจกันของคนกีฬา
และทุกภาคส่วนในกิจกรรมปั่นเพื่อแม่

เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี
พร้อมร่วมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้า

และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
โดยคนกีฬาที่เข้าร่วมกิจกรรมนี้อย่างเช่น
โค้ชซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมือง
มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำ
ซึ่งนับเป็นกิจกรรมที่สร้างความสามัคคี

ที่ประชาชนมีต่อพ่อหลวงแม่หลวงของเราได้เป็นอย่างดี
และทั้งหมดนี้คือ ห้า ที่สุดของกีฬาไทยในรอบปี ห้าแปด
ส่วนในปี ห้าเก้า ที่กำลังจะมาถึง
วงการกีฬาไทยจะเป็นอย่างไร
กองเชียร์ชาวไทยก็อย่าลืมไปเชียร์กันเยอะๆนะครับ ไทยรัฐ